เรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสกระทบกระทั่ง
ห้างสรรพสินค้าแถวลานจอดรถเนี่ย

ทำร้ายท้าตีท้าต่อยกันบ้าง
แต่ว่าคราวนี้คุณเข็มมาสอนมันหนักถึงขั้น

เฉียวชนกันในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ต้องมาโพสต์เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นภาพบาดแผลที่ถูกฟันด้วยของมีคมแล้วก็ภาพป้ายทะเบียนรถยนต์
แล้วก็แชร์กันต่อไปในโลกออนไลน์
ในข้อความระบุเนื้อหาว่าเป็นนิ้วมือของคุณแม่ของคนโพสต์นะครับ
ที่โดนคู่กรณีฟันด้วยมีดดาบ
หลังจากขับรถเฉียวชนกันในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง

พอก่อเรื่องแล้วคู่กรณีก็ขับรถหนีไปทันที
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวี
เราก็สอบถามเหตุการณ์ไปยังหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
เธอเล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะที่ตนกับสามีขับรถออกจากลานจอดรถของห้าง

ก็เลยจอดรถแล้วลงจากรถไปพูดคุยกับคู่กรณี
พร้อมกับบอกคู่กรณีว่ารถของตัวเองเนี่ย
ขับมาในช่องทางหลักและกำลังจะออกนะ
ทำไมคุณถึงขับเบียดเข้ามา

จริงแล้วก็ควรจะให้รถของตัวเองเนี่ยขับพ้นไปก่อนนะฮะ

แต่คู่กรณีกลับตอบกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย

แล้วก็เปิดรถคว้าเอามีดดาบออกมาไล่ฟัน
หน้าเด็กที่คาดว่าจะเป็นลูกของคู่กรณี

ไปหยิบดาบมิดดาบออกมา

แล้วก็แฟนกับลูกชายก็ช่วยกันกัน

เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำร้ายแฟน
ก็เลยไปกันเขากับลูกชายอีกคนนึง

จนลูกชายบอกว่าแม่แม่เข้ารถไปเลย

เอามือจับมีดนะคะก็เลยตัดเนื้อเนื้อนิ้วนางไปหน่อยนึง

เขาก็ยังไม่ยอมเขาจะเงื้อแบบจะฟันให้ได้เลย
ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรื่องแค่นี้เอง
เราก็ไม่ได้คิดจะว่าจะเอาเรื่องแล้วก็ไม่ได้ออกลงไปด่า

ผู้เสียหายบอกด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เธอเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

แล้วก็ยังไม่ทราบถึงเหตุผลที่คู่กรณี
ต้องลงมือนำมีดดาบมาไล่ฟันเธอ ทางด้านพันตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุรางค์ผู้กำกับการสอนอบุคโลเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ บอกว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติมไปแล้ว
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อยืนยันตัวผู้ก่อเหตุ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะไปตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุ
ไปตรวจสอบตำหนิรูปภัณฑ์ของรถยนต์
เพื่อใช้เป็นแนวทางการสอบสวนในการดำเนินการขออนุมัติศาล

ที่ผู้เสียหายบอกว่าเป็นทะเบียนปลอมนั้น
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ว่าตกลงทะเบียนจริงหรือว่าทะเบียนปลอม